โอ้โหประชาชนชาวไทยออกมาปั่นกันเรียกว่าเป็นแสนแสนคน
แล้วก็เป็นความน่าปิติน่าปลื้มใจเป็นอย่างมากนะครับ
ที่เราพร้อมเพลียงแสดงความสามัคคีกันขนาดนี้
มีภาพภาพหนึ่งหลุดออกมาโดยการถ่ายของช่างภาพ

พอโพสต์ลงโลกโซเชียลก็เป็นเรื่องเลย

นอกจากที่ไม่มีอุปกรณ์ครบครันในการที่จะปั่นจักรยานแล้ว
คือเขามีใจดีที่เขาอยากจะออกมาปั่น
แต่ปรากฏว่าเสื้อก็ไซส์ใหญ่โคร่งเคร่งเกินไป
ดูพยายามที่จะร่วมกิจกรรมนี้ มากอ่าลงเท้า
รองเท้าผ้าใบก็ไม่ใส่ก็ลากรองเท้าแตะมา
จักรยานก็ดูสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่

จักรยานเก่าใส่เสื้อผิดไซส์

เห็นปุ๊บก็เลยติดตามไปเจอ
มอบจักรยานคันใหม่ให้น้องเขาครับ
ซึ่งก็เป็นภาพที่โพสต์โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก
ชื่อว่าคุณมณฑลโกมลวนินนะคะ
เขียนว่าจักรยานเก่าเสื้อผิดไซส์ใส่รองเท้าแตะ

มีคนใจดีมาเห็นเลยจะมอบจักรยานคันใหม่ให้กับน้อง

ใครอยู่โซระยองได้ข่าวน้องหรือว่าเจอตัวน้องก็แจ้งมาได้ครับ

พี่เขาก็คือพี่ที่ใจดีอยากจะมอบจักรยานนั่นเอง
ในภาพนี้นะครับนอกจากน้องเขาจะใส่เสื้อผิดขนาดแล้ว
จักรยานขึ้นสนิมยังมีล้อที่ไม่เท่ากันอีกนะฮะ
ถ้าสังเกตดีล้อหน้าล้อหลังมันไม่เท่ากัน

ก็คือดูตะเกียบคู่หน้าเนี่ยมันก็ควรจะใส่ล้อใหญ่นั่นแหละ
แต่น้องเขาคงจะเรียกว่าหาไม่ได้เท่านี้ อ่า
ไปเอาเรียกว่าประกอบกันมาจากจักรยานคันอื่นนะฮะ
ก็กลายเป็นว่าล้อหน้าเล็กล้อหลังใหญ่
เห็นแบบนี้ชาวเน็ตช่วยแชร์ไป สามหมื่น ครั้ง
กดไลค์ให้อีกหนึ่งแสนครั้ง

นี่ เดี๋ยวนี้เขามีสาขานะฮะ
เพจมีด่านบอกด้วยเนี่ยเข้าใจแหละว่า
ช่วยกันบอกว่าที่ไหนมีด่านจะได้เตือนกัน
แต่จริงถ้ามองในแง่ดี
ตำรวจจะจับผู้ที่กระทำผิดบนท้องถนนได้

ที่ปัจจุบันเริ่มมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเนี่ยนะ

พร้อมกับเป็นภาพผู้ใจบุญคนหนึ่ง
ความช่วยเหลือมอบจักรยานคันใหม่ให้อีกด้วยค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราเดินทางไปเลยครับ
ไปที่บ้านพักของเด็กชายเขียวบุญหลง
อายุ สิบสอง ปีอยู่ที่จังหวัดระยอง

จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองเท่านั้นเอง

ปัจจุบันก็เรียกว่ารับจ้างทั่วไปนะไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ
น้องก็เล่าว่าเมื่อครั้งกิจกรรมปั่นเพื่อแม่
ผมก็ได้ไปร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันแหละครับ
แต่จักรยานคันเดิมที่เคยใช้โดนขโมยไป
ก็เลยเอาจักรยานที่พังแล้วมาซ่อมเอง
แต่รถยังไม่ค่อยสมประกอบไม่มีเบรกหน้าและหลัง
แต่ด้วยใจรักในหลวงจึงอยากเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้
ไปฟังเสียงน้องเขียวพร้อมผู้ปกครอง
บรรยายถึงความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันดีกว่าครับ
ก็อยากจะปั่นไปเพื่อพ่อ
เริ่มศาลากลางแล้วก็ถึงวัดป่า
แล้วก็ถึงหาดนางยักษ์แล้วก็ล้ม
แล้วก็พี่บอลตึงก็มาช่วย
แล้วก็ถึงศาลากลาง

แล้วไปกินข้าว เขาเลี้ยงครับ
แนะนำเปล่าเราไป ก็

ขอไปปั่นเพื่อพอยาก็ให้หลานไป
แต่ย่าบอกว่าให้ปั่นให้ดีระวังรถ
ปั่นก็ปั่นไปเรื่อยๆ

ถ้าหายเหนื่อยก็ปั่นไปต่อ
วันนั้นลูกชายก็มาขออนุญาตผมแล้ว
ช่วงเช้าพอดีผมจะไปทำงาน

ผมก็ปราบปลื้มดีใจนะครับ
ที่ลูกชายผมไปปั่นเพื่อพ่อ
นี่ และตอนนี้น้องเขียวก็สมใจแล้วฮะ
ได้จักรยานใหม่โดยไม่ต้องร้องขอ

ผมก็ไปกินข้าวต่อครับเขาเลี้ยง
น่ารักเป็นความตั้งใจใสของน้องนะ
นะคะก็น่าชื่นชมอยู่ดีก็กลายเป็นคนดัง
ข้ามคืนเลยทีเดียวผ่านโลกโซเชียลเป็นที่แรกด้วย

เกือบแบบล้อน้องบิ๊กไบท์หรือเปล่า?

เพราะบางคนเอามาปั่นในเมืองปั่นถนนคู่ขระอะไรนะ